ภารกิจนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่พิษณุโลกครับ
หลังจากที่เดินทางไปถึงที่พิศนุโลกแล้วนั่งรถคันนี้ครับ
ทะเบียนหนึ่งขอไข่สศแปดเจ็ดกทมครับ
ไปกราบสักการะพระพุทธชินราชที่วัดใหญ่ครับ
วัดคู่บ้านคู่เมืองของพิศนุโลก
หลังจากนั้นครับก็มีกลุ่มคนมารอต้อนรับมาถือป้าย
สนับสนุนนโยบายแจกเงินดิจิทัลแล้วก็ข้อความให้กำลังใจนายก
นายกไปตรวจดูการผลิตน้ำปลาปลาเทศบาลนครพิศนุโลกครับ

ซึ่งระบบการผลิตดังกล่าวนั้นก็มีมานานกว่า หกสิบ ปี
และให้บริการประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนจำนวน สามหมื่นแปดพัน ครัวเรือนครับ
จากนั้นไปดูการตัดน้ำเอาเข้าไปเก็บไว้ที่บึงตระเครง
อำเภอบางรกรรมและติดตามการสร้างแก้มลิง
ในพื้นที่อำเภอพรมพิรามเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนพิษณุโลก
โดยภาครัฐเอกชนในพิษณุโลกนั้นก็เสนอโครงการพัฒนาเมืองพิษณุโลก ห้า โครงการครับ
คือการขยายเส้นทางการบินเชื่อมกับภาคอื่น
แล้วก็มีนโยบายเมืองเวลเนสด้านสมุนไพร
นโยบายเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร
การบริหารจัดการน้ำและการจัดการขยะและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
เพื่อให้พิศนุโลกนั้นเป็นเมืองน่าอยู่และน่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น
จากนั้นนายกและคณะครับเดินทางต่อไปที่ชุมชนบ้านปักคลอง
อำเภอบางรกรรมพิศนุโลกนะครับ ค่ะ
ไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลงเรือด้วยครับ

นายกนั่งเรือไปเยี่ยมประชาชนที่เจอกับภัยน้ำท่วม
มอบถุงยางชีพบรรเทาความเดือดร้อนเจ็ดร้อยยี่สิบถุงครับ

นอกจากนี้ครับพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน หกสิบแปด ครัวเรือน
จากทั้งหมด เก้าสิบแปด ครัวเรือน
ตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
น้ำเนี่ยเพิ่มระดับสูงขึ้นทุกวัน
เพราะเป็นพื้นที่รับน้ำมาจากสุโขทัย
และที่ผ่านมาต้องรับผลกระทบอยู่กับน้ำมานานแล้วประมาณหนึ่งเดือนด้วยครับ